หนูดีกว่าเจ้าหนูตัวนี้หัวมันแตก
ทำไม แล้ววิ่งมาขอความช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้จะช่วยหนูหัวแตกไหมไปดูกันนะฮะ
โอ้โหหลายคนเห็นหนูบ้านก็กลัวแล้วนี่
คุณขวัญนัทเนี่ย เนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว
ก้มหน้าไม่กล้าดูกลัวหนูเหรอคุณ กลัวหนูมาก ช่วยหนูด้วย

โอ้โหผู้หญิงคนนี้ใจกล้าฮะ
ช่วยน้องหนูตัวนี้นะฮะเอากระดาษซับเลือด

คือมันไม่ไปไหนเลยมันคงเจ็บมันก็เลยนิ่งแบบนี้นะฮะ

ถ้าพูดได้คงบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหนูหน่อย
ไม่ไหวแล้วหัวหนู แตกนี่ ค่ะ
แล้วก็มีความอ้อนขึ้นมาทันทีเลย
พอช่วยแล้วเขาก็อ้อนอยู่ตรงนั้นแหละ จบแล้ว จบยังจบยัง
ในคลิปไม่ได้บอกนะว่าผู้หญิงคนนี้เลี้ยงไว้หรือเปล่า